ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับคดีที่ทายาทของเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังค่ะ
ขับรถชนตำรวจเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาต่อเนื่องด้วยการขีดเส้นใต้ตัวใหญ่เมืองไทยวันนี้เลยนะคะ
เพราะว่ามีการดำเนินคดีไปสี่ข้อหา
แต่ว่าหนึ่งข้อหาหนึ่งคดีได้ขาดอายุความไปแล้วนะคะ
ก็คือข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์ประเด็นนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ครับขอบคุณครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ

ท่านผู้ชมติดตามฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงล่ะครับ
รู้สึกว่าสังคมไทยมันเป็นยังไงล่ะครับ
รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกต้องตั้งคำถามในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหตุเนี่ยเกิดตั้งแต่ห้ากันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่เดือนมีนาคมสามปีครึ่งแล้วนะครับ
อายการบอกว่า ผู้ต้องหาไม่มาตามนัดก็ไม่รู้จะทำยังไง
คนก็ตั้งคำถามว่าถ้าเป็นลูกชาวบ้านธรรมดา ไม่มาตามนัดแล้วยังไงก็ได้เหรอครับ

การนั้นอยู่กลางทาง ต้นทางนั้นอยู่ที่ตำรวจ แต่ว่าวันนี้อัยการนั่งไม่ติดหรอกครับ
ต้องลุกขึ้นมาแถลงอธิบายให้คนรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสามปีครึ่งทำไมคดีเงียบไป
ขอย้อนไปอีกทีนึงครับ ว่าข่าวนี้หายไปสามปีครึ่ง ทำไมกลับมาใหม่ล่ะครับ
กลับมาใหม่ก็เพราะว่ามีชายคนหนึ่งขับรถเบนซ์ไปชนรถฟอร์ด แล้วมีคนตายไปสองคน
สังคมออนไลน์ก็เลยขุดคุยตั้งคำถามต่อเนื่องว่าเอ้า แล้วคดี รถหรูรถสปอร์ต ชนตำรวจตายเป็นนายดาบแล้วลากไปตั้งสองร้อยกว่าเมตรเนี่ย ทำไมเรื่องเงียบล่ะสามปีกว่าแล้ว ลามไปถามถึงเรื่องของแพรวา
ที่ขับรถไปชนรถตู้คนตายไปเก้าศพ แล้วไม่ยอมปฏิบัติตาม กรมคุมประพฤติ
ในการที่ไปปฏิบัติหน้าที่สาธารณประโยชน์
ฉะนั้นนี่คืออิทธิฤทธิ์ของสังคมออนไลน์ สื่อออนไลน์ แล้วก็สื่อหลักก็ขานรับด้วย
วันนี้ข่าวนี้ก็กลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง เอาแล้วยังไงล่ะครับ
อัยการสูงสุดก็นั่งไม่ติด สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็นั่งไม่ติดครับ
สั่งการให้พลตำรวจพงศพัฒน์พงษ์เจริญ ไปสอบสวนไปติดตามเรื่องนี้ว่ามันยังไงกันแน่
ก็สั่งไปที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทสานิต
คนที่นั่งอยู่ใกล้กับพลเอกพงศพัฒน์นี่แหละครับ
นี่แหละผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผมอยากให้ฟัง ว่าเมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึงเรื่องนี้ยังไง
ฟังนะครับมันมีไฮไลท์อยู่สามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งท่านบอกอย่างนี้ครับ
บอกผมเป็นพนักงานสอบสวนมาสามสิบกว่าปี
ผู้ก่อเหตุขับรถประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วหลบหนี
โดยไม่แจ้งเหตุแก่เจ้าพนักงานเมาแล้วขับขับรถเร็วเป็นเรื่องง่าย
ทำไมถึงดำเนินการล่าช้านี่ตั้งคำถามข้อที่หนึ่ง
ผู้ต้องหามอบตัวครั้งแรก
พอสอบสวนกลับพบเป็นบุคคลอื่นมารับผิดแทน
กรณีนี้ต้องสอบปากคำบุคคลที่มารับผิดแทนด้วย
อยู่ระหว่างติดตามหาสำนวนคดีดังกล่าว
เพราะต้องสอบปากคำผู้ที่จะมารับผิดแทนว่าให้การเท็จยังไง
มีใครใช้ให้มาและต้องดำเนินกับผู้ที่ใช้ด้วย
เพราะมีโทษเสมือนตัวการนี่เรื่องที่สอง

ขั้นตอนการสอบเหตุใดไม่รีบดำเนินการ
เหตุเกิดตั้งแต่ปีห้าห้าเอาพยานบุคคลมาสอบปากคำตอนนี้
แล้วใครจะมาให้การ
ผู้ต้องหาที่รับสารภาพขับรถยนต์ไปแล้วไปที่ไหน
ไปกับใครดื่มมากน้อยแค่ไหนความเร็วเท่าไหร่
ไม่ปรากฏในสำนวนเท่าที่ควร
เมื่อผู้ต้องหามอบตัวกฎหมายใหม่ให้แจ้งข้อกล่าวหาอย่างเดียว
ถ้าจะจับกลุ่มหรือคุมขังต้องนำตัวไปให้สารออกหมายขัง
นี่ กรณีนี้ดำเนินการหรือไม่
มีอย่างที่ไหนแจ้งข้อหาสี่ข้อหา
คดีง่ายใช้เวลาถึงหกเดือน
คดีความผิดขับรถเร็วอัตราโทษตามพรบจราจรทางบก
มีโทษปรับไม่เกินพันบาท อะไรต่ออะไรเนี่ยท่าน
ก็ว่าไป นี่คือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดนะครับ
ดีครับ แต่ไม่พอหรอก พูดแค่นี้ไม่พอ
เพราะไม่กี่วันเรื่องก็หายไปอีก
ฉะนั้นอย่าดีแต่พูดครับ
สิ่งที่คนอยากรู้ ก็คือว่า

ใครไปกระซิบบอกใครยังไง
เรื่องลักษณะอย่างนี้ตำรวจชั้นผู้น้อยระดับเจ้าของสำนวนร้อยเวร

ถ้าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาไม่สั่งลงไป
ฉะนั้นวิธีการจะทำความจริงปรากฏ
พลตำรวจโทพลเอกจักรทิพย์ชัยชินดา
ต้องให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงครับ
แล้วคนที่จะมาเป็นประธานกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย
จะต้องเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เพราะเรื่องนี้คนเขาเชื่อกันว่า
ถ้านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ไปสั่งการ
มีเหรอครับที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรระดับสารวัตร
เขาจะกล้าถ่วงเวลาไว้ถึงขนาดนี้
ปีกว่ายังไม่ส่งฟ้องศาล
ถ้าเป็นลูกชาวบ้านลูกตาศรีตาสาติดคุกไปแล้วครับ
ฉะนั้นต้องตั้งกรรมการสอบสวน
กรรมการสอบสวนมีอำนาจที่จะสอบ ไม่ยากหรอกครับ
ไปถามเรียกคนที่เป็นเจ้าของคดีร้อยเวรณขณะนั้น

เชิญมาสอบว่า ใครเป็นคนกระซิบใครเป็นคนสั่งคุณลงมา
ถ้าบอกว่าระดับผู้กำกับสั่งต้องสอบผู้กำกับว่า ใครสั่งคุณมา
ถ้าผู้กำกับบอกระดับผู้การสั่ง
ก็ต้องสอบไปถึงระดับผู้การว่าใครสั่งมา

ใครที่พยายามจะบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมขั้นต้น

ขอให้ทำให้จริงเถอะครับแต่ถ้าพูดลอย
แบบที่พลตำรวจโทสานิตพูดไม่มีประโยชน์
ได้ใจครับแต่ไม่มีประโยชน์
ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เพราะเรื่องนี้คนไม่เชื่อหรอกครับว่า
ตำรวจเล็กจะทำกันเองได้
เรื่องนี้เป็นปัญหาเป็นอุทาหรณ์ว่า
สังคมไทยจากนี้ไปไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้อีกแล้ว

สังคมเขาไม่ยอมชาวบ้านเขาไม่ยอม

ในคณะกรรมการ สภาปฏิรูปแห่งชาติ
สปชต่อเนื่องมาเป็นสปท.
สภาปฏิรูปประเทศไทย
กำลังดูอยู่ว่าจะจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
และการบังคับใช้กฎหมายอย่างไร
ผมบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไงครับว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องใหญ่หรอกครับ
กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของเราไม่ต้องไปปฏิรูป
โครงสร้างดีอยู่แล้ว กฎหมายดีอยู่แล้ว แต่ปัญหาอยู่ตรงคนครับ
คนที่ปฏิบัติหน้าที่ ตำรวจเป็นไม้หนึ่งส่งต่อไปอัยการเป็นไม้สอง
ฉะนั้นถ้าสองส่วนนี้ทำงานเต็มที่เสมอภาค เรื่องแบบนี้มันก็ไม่เกิด
แล้วพอเกิดขึ้นมาเป็นยังไงล่ะครับ สังคมก็จะได้เห็นว่าโอ้
กระบวนการตรวจสอบจากภาคประชาชนนี่แหละสำคัญที่สุด
แล้วคนที่ว่าเวลา ไปทำผิดตำรวจจับ แล้วย้อนถามตำรวจว่า
คุณรู้ไหมผมเป็นใคร หรือเวลาตำรวจจับ แล้วถ้าย้อนถามตำรวจไหม
มึงรู้ไหมกูลูกใคร สองประโยคนี้ไม่ควรจะมีในสังคมไทยอีกแล้ว
ผมเคยบอกว่า ดัชนีชี้วัดความสุขของประชาคมในสังคมนั้น

ถ้าประเทศมีความยุติธรรมเสมอภาค คนสบายใจ
แต่ถ้าประเทศไม่มีความยุติธรรม คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด
คนมีตำแหน่งทำอะไรก็ไม่ผิดสังคมหงุดหงิดสังคมไม่มีความสุข
ฉะนั้นนี่เป็นอุทาหรณ์ ต่อไปนี้ตำรวจอัยการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไม่ควรจะทำให้สังคมต้องลุกขึ้นมาทวงถามเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
และอย่างที่บอกครับ ประโยคที่ว่าคุณรู้ไหมผมเป็นใครเนี่ย
ใครพูดคนนั้นก็ตกนรกหมกไหม้ทุกทีเพราะสังคมไทยเขาไม่ยอม
แล้วเขาแชร์กันสนั่นทุกครั้งที่มีเหล่านี้เกิดขึ้น
ก็วันนี้ก็ขอขีดเส้นใต้เส้นใหญ่ๆไว้แค่นี้ว่า
กระบวนการปฏิรูปกฎหมายและความยุติธรรมสปทไม่ต้องไปทำอะไรมาก
เอาเรื่องคนนี่แหละครับเราจะตามดูว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจบยังไงครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาแค่ หก เดือนเท่านั้น
สำหรับสี่คดีนี้ถ้าหลักฐานรวบรวมได้ทันและด้วยความรวดเร็ว
ปล่อยให้ขาดอายุความ มันเป็น ไปได้ยังไงล่ะครับ อืมใช่ค่ะ ค่ะ รื้อคดีแล้ว
จะเป็นอย่างไรกันต่อ ขอเวลาอีกกี่เดือนนะคะสำหรับสรุปสำนวนทั้งหมดนะคะดูคดีทั้ง ครับครับ
หมดขอบคุณ ต้องติดตามครับ ขอบคุณค่ะ คงต้องขีดเส้นใต้คำว่าคุณรู้ไหมว่าผมเป็น
ไทยแบบนี้ห้ามพูดเพราะสุดท้ายสังคมไม่ยอม
อย่างที่คุณสุภาพบอกอย่างแน่นอนนะครับ